แต่ว่าเป็นตลาดป่าที่สร้างความสุขให้กับคุณผู้ชม
สร้างความสุขให้กับคนที่ไปเที่ยวไปเยือนค่ะ
และนี่ก็คือตลาดสร้างสุขที่เราพูดถึงนะคะคุณผู้ชม

เก่งมากเลยตลาดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลตะโหนดด้วนนะคะ

เป็นตลาดใหญ่ที่มีเนื้อที่กว่าสามสิบไร่ค่ะ
ท่ามกลางความร่มรื่นของกอไผ่หนึ่งพันห้าร้อยกอ

นึกออกไหมมันจะมีป่าไผ่เหมือนกันเลยคุณค่ะ
แล้วก็มีร้านค้ามากมายหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าร้านมาจำหน่าย
มีของกินให้อิ่มอร่อยกันแบบจุกครับ

มีทั้งขนมไทยขนมโบราณอาหารพื้นถิ่นของกินพื้นบ้าน

ไม่ได้หาทานได้ง่ายนะคะคุณ
ร้านค้าทุกร้านเขาจะเน้นภาชนะใส่อาหาร

คุณเห็นไหมมีเนี่ยเป็นกระบอกไม้ไผ่

หรือว่าใบตองเป็นกระทงใบเตยกะลามะพร้าว

อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นมากมายนะคะ
มีหนังตะลุงโนราอะไรต่างด้วย
สำหรับใครที่อยากจะมาเดินเที่ยวที่ตลาดนี้นะคะ
เขาก็จะมอบความสุขแล้วก็ความอิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจให้กับคุณแบบนี้
มากันได้ที่ตลาดป่าไผ่สร้างสุขตำบลตะโนดด้วนอำเภอ
ควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
ตลาดจะเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ
เวลาเจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยค่ะ
ทั้งวันวันหยุดนะไปเดินได้สบายเลยนะคะ